เรื่องแบบนี้มันร้อนจริงคุณ
ข่าวแรกวันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของคุณแม่สุดสตรองอย่างพลอยพลอยพัน
อย่างที่บอกไปถูกแฮ็กไลน์ถูกแฮ็กอีเมลใช่ไหม

ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่จะพยายามแฮ็กอยู่เนี่ย
ล้มเลิกความคิดนี้ซะ ถ้าต้องการอะไรบอกกันตรงๆเลยไป ติดตามข่าวนี้กันดูค่ะ จ้ะ เออคุณแม่สุดสตรองพลอยพลอยพันธ์โพสต์ภาพที่เขียนเป็นข้อความว่ากำลังไปบินเลิกพยายามแฮก
พร้อมกับระบุข้อความใต้ภาพฝากไปถึงมือดีประสงค์ร้ายที่พยายามเข้ามาล้วงข้อมูลในแอปพลิเคชัน ไลน์ และอีเมลส่วนตัวว่าพาสเวิร์ดของเธอเข้ายากทุกอันให้ล้มเลิกความพยายามได้แล้วเพราะทำพฤติกรรมดังกล่าวมาตั้งแต่เช้าพร้อมกับทิ้งท้ายว่าต้องการอะไรให้บอกมาตามตรง

ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนแนะนำให้เธอไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ร้ายในโลกโซเชียล
ที่พยายามล้วงข้อมูลส่วนตัวของเธอในครั้งนี้ด้วย
เธอคนนี้ชัดเจนเสมอนะคะมีอะไรก็บอกผ่านสื่อกันไปเลย
ใครที่พยายามอยู่เลิกซะเถอะเพราะว่าปัจจุบันนี้
เรื่องราวของโซเชียลมีเดียหรือว่าอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้

ถูกต้องแล้วแล้วก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ด้วยนะคะ

สื่อโซเชียล yes นะคะ Social